เรื่องนี้เตือนกันหน่อยนะคะจริงก็ไม่ได้เตือนแค่เด็กหรอก
ทุกคนเลยเวลาจะไปเดินไปที่ไหนหรือว่ายิ่งเด็กเด็กเนี่ย
เวลาไปเล่นกันตรงไหนเนี่ยดูให้ดีหน่อยนะคะ
ว่ามันมีรังพึ่งรังต่ออะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
มีน้องผู้หญิงคนนึงนะคะน้องชื่อน้องหอมอายุสิบเอ็ดขวบ
ไปเจอรังต่อหัวเสือโอ้โห
เป็นสิบตัวเลย ต่อ หัวเสือใช่ค่ะ ต่อหัวเสือพิษ แรงนะเป็นไรเป็นเขาเป็นไร ไหนต่อยตรงไหนต่อยตรงไหน เจ็บไหม ไหนไหนตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง ไหนตรงนี้ด้วยเหรอตรงแขนด้วยเหรอ โอ้โหไปทำยังไงโดนต่อยฮะ เจ็บไหมเจ็บไหม เออ ไปเรียกไปเรียกไปเรียกแม่มาไปโดนหลายตัวเลยเนี่ย
นี่คือน้องร้องไห้แล้วก็คือลุกไม่ไหว
ประเด็นคือเนี่ยเห็นลักษณะการหายใจของน้องไหมคะ
น้องเริ่มหายใจไม่ออกเพราะว่าพิษของแบบพวกต่อพวกพึ่งอะไร
เวลาโดนต่อยเยอะเนี่ยมันจะไปเกิดอาการแพ้

ทิ้งไว้นานช่วยเหลือไม่ทันเนี่ยบางทีถึงขั้นเสียชีวิตก็มี

แขนเอ่ยตัวเอยแล้วก็จริงที่หัวเนี่ยปูดบวมไปหมดเลยนะคะ

ยังมีต่อบางตัวไต่อยู่แบบในตัวน้องอยู่เลย
นี่นี่ไงนี่ไง แล้วคุณดูไซส์ดิโอ้โหตัวใหญ่มากกว่าต่อหัวเสือ
น่าจะเป็นต่อที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลต่อเลยนะคะ

ในตำบลระแงงอำเภอศรีขอรพุมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
คือน้องหอมเนี่ยไปวิ่งเล่นกับเพื่อน
เมื่อกี้เห็นกลุ่มเด็กไปวิ่งเล่นด้วยกัน
ทีนี้บังเอิญคนที่เดินเข้าไปถามน้องอะ
คือผู้สื่อข่าวของเราเขาไปทำบุญที่วัดนี้พอดี

เลยเนี่ยรีบให้ไปตามผู้ปกครองมานะคะตามคุณยายมา
แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยให้มาช่วยน้องค่ะ
ตอนคุณยายมาถึงเนี่ยคุณยายก็สำรวจดูยังไงเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่าน้องเนี่ยลักษณะคือหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้ว

เบื้องต้นรถฉุกเฉินมารับตัวทันนะคะแล้วก็รีบพาส่งโรงพยาบาล
ความคืบหน้าอาการน้องหอมตอนนี้เห็นบอกว่า
หมอยังไม่ยอมให้ออกจากโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าน้องมีไข้สูงจากการแพ้พิษต่อค่ะ

ที่วัดบ้านยางเตี้ยว่าเอ๊ะรังต่อหัวเสือที่ว่ามันใหญ่
มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงทำไมน้องไปโดนต่อยได้

แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็เลยให้พระลูกวัดเนี่ยมาช่วยออกไป

ใช่แล้วปรากฏว่าไปทำอีท่าไหนโดนต่อยใช่ไหมคะ

แล้วลูกบอลมันกระเด็นไปโดนรังไง
แต่จริงแล้วเนี่ยมันยังมีรังต่ออยู่อีกรังนึงนะคะ

เบื้องต้นเห็นบอกคืนนี้จะให้ลูกศิษย์เอาออกแล้วเพราะว่า
กลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุไม่คาดฝันนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นคุณเห็นต่อไหมบินออกมา เออเนี่ยค่ะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ จริง ๆ ไม่ใช่แค่เด็กหรอกผู้ใหญ่หลายคนอะ ก็พลาดท่าเสียทีมาแล้วเหมือนกันนะ ครับ เลย ใช่ บางคนโดนต่อยปั๊บที่หัวนะ ผมเคย
เห็นหัวงอกให้เห็นเลยนะ ผมมันเปลี่ยนเป็นสีขาว จริงเหรอ